น้ายิงหลานสุดโหดกระทืบหน้า

คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
เป็นเหตุอุกอาจจริงนะชายวัยสี่สิบห้าปีนะคุณนะ
ถือปืนลูกโม่นะฮะเดินไปเดินมาอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งคุณ
บุกไปยิงหลานในโรงเก็บหอมเก็บกระเทียม
คือหลานกำลังปีนนั่งร้านในการซ่อมแซมอะไรอยู่

ตัวเขาทำเป็นถือจานไว้แบบนี้นะคุณ

อ่าสักพักหนึ่งทิ้งจานครับ
แต่สิ่งที่ควักออกมาคือปืน

ควักปืนออกมาเดินไปตรงนั่งร้านฮะ
จ่อยิงคนที่อยู่บนนั่งร้านเสื้อสีฟ้าคนนี้คุณ

ต่อหน้าต่อตาคนงานคนอื่น

จ่อยิงขึ้นไปตรงนั่งร้านนะฮะ
ยิงขึ้นไปจนทำให้ชายเสื้อสีฟ้าตกลงมาข้างล่าง

เพราะว่าผู้ชายที่ก่อเหตุนะฮะก็

กระทืบเข้าไปที่ใบหน้าของคนตาย

นี่เป็นเหตุการณ์ที่นายสมควร

นายสมควรมีศักดิ์เป็นน้าของคนตายฮะ
ส่วนคนตายก็คือนายธีรยุทธ์ใจดี
หรือว่านายกบอายุสามสิบเก้าปี

มีศักดิ์เป็นหลานของคนก่อเหตุ

จานข้าวหยิบปืนที่เหน็บไว้ด้านหลัง
แล้วจากนั้นก็กระหน่ำยิงใส่นายกบ
ที่นั่งอยู่บนนั่งร้านจนตกลงมา
และกระหน่ำยิงซ้ำอีกหลายนัดนะฮะ

นายสมควรก็ยังเดินถอยหลังไปถอดรองเท้า

เอาเท้ากระทืบบริเวณอก
แล้วก็ยิงซ้ำไปที่ใบหน้าของนายกบ

ภาพวงจรปิดจับภาพได้ทั้งหมด
แล้วก็มีคนที่เป็นพยานนะคุณนะ
เพราะเป็นคนงานที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเหมือนกัน

ชายเสื้อฟ้าหรือว่านายกบจะถูกยิงนัดแรก
นายกบก็นั่งซ่อมไฟอยู่บนนั่งร้าน
มาเห็นผู้ก่อเหตุพยายามยกมือห้าม

ถูกยิงซ้ำถูกกระทืบหน้าอกนะครับ
หลังจากก่อเหตุจนหนำใจแล้วนะฮะ
ผู้ก่อเหตุคือนายสมควรก็ถือปืนเดินออกมาโวยวาย
ก่อนที่จะเดินออกไปที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้าไปอีกสองนัด

บอกว่านามสกุลเสายืนไม่เคยกลัวใคร
เพราะเป็นนามสกุลเขานายสมควรเสายืนเนี่ยนะครับ
ก่อนจะเดินออกไปยกเท้าไล่เตะรถจักรยานยนต์ที่ขับผ่านมา
แล้วก็เดินพ้นกล้องวงจรปิดออกไปนะฮะ
ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะครับ

นี่ตอนที่ผู้ก่อเหตุเดินออกไปนะ

ตะโกนลั่นเลยบอกนามสกุลนี้ไม่เคยกลัวใคร

คุณผู้ชมฮะตำรวจเดินทางมาที่เกิดเหตุครับ

ถูกยิงเข้าที่ใต้คางหนึ่งนัด
โหนกแก้มซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
ใต้รักแร้ขวาแล้วก็ซ้ายอย่างละหนึ่งนัด

แล้วก็จานข้าวที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำ

ต่อมาตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายสมควรที่บ้านพัก
พร้อมประสานผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่ที่ผู้ก่อเหตุนับถือ

ผู้ก่อเหตุส่งปืนลูกโม่ขนาดจุดสาม
พร้อมกระสุนปืนให้กับทางผู้ใหญ่บ้าน
ก่อนตำรวจจะเข้าไปรวบตัวเอาไว้ได้นะครับ

หลังจากนายสมควรมือยิงสารภาพ
ว่าเป็นคนใช้ปืนยิงผู้ตายจริง
จนตกจากนั่งร้านนั่นหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วก็ยิงผู้ตายซ้ำไปอีกสามนัด

ตำรวจคุมตัวมาพร้อมกับกำลังพลนะคุณนะ

เพราะกลัวจะถูกรุมประชาธรรมนะฮะ

ประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุนะครับ

นายป้องกันการถูกญาติผู้ตายรุมประชาธรรม

ซึ่งนายสมควรผู้ก่อเหตุมีอาการเงียบเฉย
นิ่งเฉยตลอดช่วงการทำแผน
สอบถามนายสมควรอ้างบอกว่าที่ทำไป
เพราะคุณบันดาลโทษะ
ที่ผู้ตายเคยด่าบุพการีของเขา
นักข่าวถามนะมีปัญหาส่วนตัวกันมาก่อนหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับมรดกที่ดินเกือบหนึ่งไร่
ที่ฟ้องร้องกันอยู่กับครอบครัวของบ้านที่เกิดเหตุ
นายสมควรบอกไม่ใช่

แต่เป็นเรื่องบันดาลโทษะล้วนนะฮะ

ไม่มีการวางแผนไม่มีความแค้นไม่มีเรื่องมรดกที่ดิน
มีแต่เรื่องที่ผู้ตายด่าบุพการีก็เลยบันดาลโทษะนะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจนำตัวมาทำแผนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ส่วนนี้เป็นญาติของผู้ตายนะครับ
ญาติผู้ตายขอให้นายสมควรผู้ก่อเหตุจุดทูปขอขมาผู้ตาย
แต่เชื่อไหมฮะว่านายสมควรไม่ขอขมาใดทั้งสิ้น
ทำให้ญาติและโดยเฉพาะแม่ของผู้ตายไม่พอใจฮะ
คุณแม่ปรีเดินไปที่รถที่ตำรวจควบคุมตัวนายสมควรไปที่รถ
ปิดประตูเรียบร้อยแล้วคุณแม่ไปทุบกระจก
ขอพูดกับนายสมควรจนเกิดช่วงชุลมุนขึ้นนะครับ
คุยกับคุย ทำหัวเขาทำไม ทำไม
นี่แหละฮะผู้เป็นแม่ก็คือนางสายพินอินทรสมัยนะครับ

นะคุณนะโดยลูกชายเนี่ยเพิ่งจะมาถึงบ้านที่เกิดเหตุช่วงสิบเอ็ดโมงของเมื่อวานนี้เอง
ธรรมดาลูกชายไม่ได้อยู่ที่นี่นะแต่มาหาลุงของเขานะครับ
ก็มาพร้อมกับลูกชายอีกสองคนคืออายุสี่ขวบกับเก้าขวบ
ก็คือหลานแม่นี่แหละเพื่อจะมาช่วยงานลุงที่บ้านหลังเกิดเหตุเท่านั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อเกือบสี่ปีก่อนถามว่าลูกชายเคยมีเรื่องอะไร
ทะเลาะเบาะแว้งหรือบาดหมางอะไรกับผู้ก่อเหตุหรือเปล่า
คือมันมีเรื่องเดียวแค่นั้นคุณเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ

คือลูกชายเคยไปจอดรถหน้าบ้านของลุง
แล้วทีนี้ฮะตัวผู้ก่อเหตุไม่พอใจทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องเดียว
ผู้ตายตอบกลับไปบอกทำไมจะจอดไม่ได้นี่ก็บ้านลุงของเขาเหมือนกัน
คุณผู้ชมฮะจนกระทั่งเป็นเรื่องฮะแต่ผ่านมาสี่ปีแล้ว
เคลียร์กันไปแล้วนะเรื่องนั้นมันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร
ถึงโกรธแค้นกันมาขนาดนี้นะครับ
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่เคยพูดคุยกันหรือมีเรื่องอะไรอีกเลยนะฮะ
ที่สำคัญลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวลูกมาเสียชีวิตแบบนี้
ครอบครัวของเขาจะอยู่ไงเพราะลูกชายก็ยังมีลูกอีกสองคนใช่ไหม
ใครจะรับผิดชอบครอบครัวและลูกของเขาฟังเสียงแม่ผู้ตายนะฮะ
อยากถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องเอาตีนไปเหยียบหน้าเขา
เหยียบเพื่ออะไร ทำเขาแค่นั้นยังไม่สะใจ
แล้วเขาไปทำอะไรให้ เขาทำอะไรให้ถึงได้ทำเขา
ลูกเราตายแบบทรมานเขาก็ควรที่จะได้รับความทรมานเช่นกัน

ตกไปอยู่อเวจีขุมไหนก็ตกไป
แต่ลูกเราได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้ว

ให้อภัยให้อภัย

ถ้าเขามาขอโหสิกรรมหรือให้อภัยไหม

แต่ว่าอยากจะถามว่าทำไมถึงมาทำกับลูกชายแบบนี้นะฮะ

เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายสมควรผู้ก่อเหตุเนี่ย
เดินป้วนเปี้ยนไปมาเดินเข้ามามองผู้ตายละหนึ่งรอบ
เพราะรู้ว่าผู้ตายเดินทางมาจากต่างจังหวัด

โดยคนงานก็ได้ตะโกนบอกผู้ตายให้ระวังตัวไปแล้วนะ
แต่ไม่รู้ว่าผู้ตายจะได้ยินหรือเปล่า

จากนั้นนายสมควรผู้ก่อเหตุก็เดินกลับไป
แล้วก็เดินกลับมาในรอบที่สองครับ
ทำทีทำท่าถือจานเข้ามา
แต่สุดท้ายเป็นการชักปืนออกมายิง
ครอบครัวผู้ตายบอกว่าทั้งหมดทั้งมวล

ต้องมีการคิดมาแล้วอะ มรดกไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าคนนี้เขาไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรเรื่องมรดกอยู่แล้วแค่มาช่วยลุงเขาเฉย เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วน แต่เขาแบบทำไมอะทำไมมันมันเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุนะพี่ยิงเขาแล้วกระทืบเขาซ้ำอะ มันเกินความเป็น

ญาติเชื่อว่าไอ้ปมเรื่องที่จอดรถเมื่อสี่ปีก่อน
โอ้โหทำไมผู้ก่อเหตุถึงนึกแค้นขนาดนี้นะครับ

ลงพื้นที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ

ก็คือป้าสะพ้ายของผู้เสียชีวิต

บอกว่าผู้ก่อเหตุอาศัยอยู่ที่บ้านตรงข้าม
ซึ่งเป็นบ้านดั้งเดิมของครอบครัวนะฮะ

น้องชายไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีภรรยา
ส่วนความแค้นระหว่างเขาสองคนนั้นนะฮะ

คือญาติลงความเห็นเหมือนกันหมด
บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องโกรธแค้นทะเลาะกันเมื่อสี่ปีที่แล้ว
คือผู้เสียชีวิตหรือว่านายกบมีศักดิ์เป็นหลานเนี่ย

แต่ยืนยันครับว่าไม่เกี่ยวกับปมมรดกใดทั้งสิ้นนะฮะ
ตอนนั้นที่ว่าเขาล้างรถอะนะ

แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าจอดไม่ได้นะ
เออว่าเออไปจอดหน้าบ้านเขา

มีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรเขาก็พูดย้ำไปสองคำนะ

แล้วพวกลูกป้าเขาก็ดึงคนตายกลับมา

ใครจะไปจอดรถไปฝังหน้าบ้านมัน

คนยิงนี่ตอนก่อเหตุนี่มีอาการมึนเมาหรืออะไรนะ

ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับปมมรดกที่ดิน
ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับปมมรดก

คุณผู้ชมฮะสุดท้ายกรรมใดใครก่อนนะ
ก็ต้องรับผิดทางคดีนี่แหละครับ
เพราะว่าตำรวจแจ้งข้อหานะฮะ
นี่ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองนะฮะ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะ

ได้ส่งไปผ่าชนะสูตรที่นิติเวศ

นำไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา
ที่วัดบำเพ็ญเหนือเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับ
คดีนี้เป็นคดีใหญ่โหดร้ายจริงนะฮะ